อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เรานำเสนอมาตลอดนะคะ
กรณีที่ตาเป็นตาเลี้ยงข่มขืนหลานวัยสิบสองปี
แล้วก่อเหตุแบบนี้มานานสองปีกว่าแล้ว
จนตอนนี้ค่ะหลานวัยสิบสองปีตั้งท้อง

แต่ก่อนนั้นเป็นพาดหัวที่เรานำเสนอไป
รวบผัวหนุ่มยายคมขืนหลานสาววัยสิบสองจนท้อง
แถมตอนโดนจับกำลังสบายสุด
ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
คือผัวหนุ่มที่ว่าคืออายุไม่เท่าไหร่เอง

ไทยรัฐทีวีนำเสนอข่าวนี้
จนเรื่องของเด็กวัยสิบสองปีที่ตอนนี้ตั้งท้องได้สองเดือน

แม่ของน้องถูกพ่อฆ่า
มอบไปให้บ้านพักเด็กดูแล
แต่ทีนี้ตาที่เป็นสามีใหม่ของคุณยายเนี่ย
รู้สึกถูกชะตากับน้องวัยสิบสองปีคนนี้
เอาเด็กวัยสิบสองปีมาเลี้ยงดูต่อ
แล้วก็ส่งหนังสือส่งเรียนหนังสือคนเดียวอะค่ะ
โดยนายนิคมทูบเทียนซึ่งเป็นพ่อหลวง
หรือว่าผู้ใหญ่บ้านแม่หลอด

ผู้ใหญ่บ้านที่ภาคเหนือเรียกเป็นพ่อหลวงนะคะ
เป็นคนที่ใกล้ชิดกับน้องวัยสิบสองปี
ซึ่งทางด้านพ่อหลวงนิคมก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าปกติน้องวัยสิบสองจะขึ้นรถ
ของทางผู้ใหญ่บ้าน ไป โรงเรียนทุกวันเลยคิด ดูแล้วกัน ครับ

ผู้ใหญ่บ้านสังเกตว่าเอ๊ะทำไมน้องดูแปลกไป

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่า

แต่เด็กเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรค่ะ
พอผู้ใหญ่บ้านถามก็ได้แต่ยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่สิ่งที่เริ่มมาสังเกตมาสังเกตความผิดปกติ
มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตากับหลาน
ว่าเอ๊ะตาเลี้ยงกับหลานวัยสิบสองเนี่ย
ดูสนิทสนมกันเกินปกตินะ
ตาจะชอบพาหลานไปไหนมาไหนสองต่อสอง

ถึงแม้จะเป็นการเล่นกันก็ตามแต่ดูแล้ว
มันไม่เหมือนการหยอกล้อกันแบบตาหลานธรรมดาค่ะ

เคยเตือนตาตาเลี้ยงคือนายอุทิศ
ว่าจะทำอะไรคิดให้ดีนะ
หลานยังเด็กอยู่นะสิบสองปีเองนะ
เดี๋ยวฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านหน่อยนะคะ

มีอะไรกันอยู่อย่างเงี้ย อืมเหรอฮะพฤติกรรมมีอะไรกันอยู่นี่คือเป็นอะไรออกแสดงออกเลย

ไปทำงานไปอะไรจะไปด้วยกันเนี่ย

แบบ ไม่ใช่ลุงกับหลานเนี่ย
มีใครในหมู่บ้านเคยคุยกับตัวเด็กไหม

เด็กนักเรียนที่ หลวงต้องรับผิดชอบ

ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตื่นเช้ามาก็มาซื้อของที่บ้าน
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็บอกด้วยนะคะว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับน้องวัย สิบสอง ปีจนน้องตั้งท้องเนี่ย
เรื่องนี้ยายแท้จะต้องรับรู้แน่นอน
และยายอาจจะรู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าครอบครัวนี้ค่ะทะเลาะกันทุกวัน
แต่เช้ามาก็คุยกันดีกันเหมือนเดิม
พอตื่นเช้ามาตากับหลานก็ไปไหนมาไหนด้วยกัน
ยายยายแท้เนี่ยนะก็เห็นดีเห็นงาม

ไปกับตาเลี้ยงวัยสามสิบหกปีนี่แหละค่ะ
นี่เป็นคำบอกเล่าของผู้ใหญ่บ้านนะ

นายอุทิศเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว

เพราะว่าคุณยายแท้ของน้องวัยสิบสองปีไม่มีอาชีพ

นายอุทิศก็จะไม่ค่อยสูงสิงกับใคร

เวลามีงานก็ถึงจะออกไปรับจ้าง

พอรู้ข่าวว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย

ไม่มีใครคาดคิดเลยค่ะว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะ

เนื่องจากวันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

ในพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย

เข้าพบพนักงานสอบสวนสพแม่แตง
โดยมีใบรับรองแพทย์ระบุว่าเด็กหญิงเอ
กำลังตั้งคันสองเดือนคุณ
เด็กสิบสองปีตั้งคันสองเดือนแล้วนะ
จากการสอบสวนเด็กหญิงเอให้การ

นี่แหละฮะพ่อเลี้ยงใช่ไหมตาเลี้ยง

แท้ คมคืนกระทำชำราวหลายครั้งหลายหน
และถูกบังคับไม่ให้นำเรื่องนี้ไปบอกใคร

เช้าวันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมา

แล้วเกิดปวดท้องและอาเจียนอย่างรุนแรง
ครูได้พาตัวไปให้หมอตรวจ
ทำให้พบว่าเด็กหญิงเอวัยสิบสองปีตั้งคันสองเดือน
ทางตำรวจนำตัวไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาล

ก่อนเสนอสารออกหมายจับ
และตามตัวนายอุทิศนะครับมาสอบสวน

ตอนนั้นนายอุทิศกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่เลย
แล้วแบบท่าทีคือสบายใจ

ทางเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพแม่แตง

เราก็ต้องมาติดตามความคืบหน้าคดีเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจก็คุมตัวนายอุทิศไปฝากขังที่ศาลแล้วนะ ครับ
นายอุทิศเนี่ยให้การรับสารภาพว่าข่มขืนหลานจริง
แต่ปฏิเสธนะว่าไม่ได้บังคับขืนใจหรือว่าขู่เข็น
เรื่องนี้หลานสมยอมตัวตาเลี้ยงเองก็สมยอม
ตำรวจก็ดำเนินคดีในสามข้อหานักนะคะ
ก็คือกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่ถึงสิบสามปี
กระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยการขู่เข็นและข่มขืนใจผู้อื่น
ส่วนน้องวัยสิบสองปีตอนนี้ค่ะหลายคนที่เป็นห่วง

ตอนนี้น้องอยู่ในความคุ้มครองของบ้านพักเด็ก
ในอำเภอแม่ริมที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
แต่ข้อมูลที่น้องวัยสิบสองปีได้บอกมา

เพราะว่าบอกว่าหนูโดนคุณตานข่มขืนมา
ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนปีห้าเก้าแล้วค่ะ
ปีแล้วค่ะที่จังหวัดเชียงรายนี่แหละ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้กำลังข่มขืนเรื่อยมาเลย
ตัวหนูเนี่ยไม่ได้สมยอมเหมือนกับที่ตาบอกกับตำรวจ
แล้วก็ถามไปถึงเรื่องเด็กในท้องว่าจะยังไงต่อ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการหารือกับทางครอบครัว
กับสหวิชาชีพรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายด้วยนะคะ
ว่าจะทำยังไงกับน้องกับเด็กในท้อง สองเดือนเองครับ